ต่อกันที่ข่าวปวดเทศให้หน่อยแล้วกันแล้วนะคะ

เพราะว่ามันมีข่าวลือสนั่นวงการมา
เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะสายเผือกจ๋าลองฟังกันหน่อยนะจ๊ะ
ข่าวลือเรื่องใหม่ว่ากันว่าพระเอกฟันจอบหล่อล่ำ
In love แบบหนักมากเลยนะคะ
หนักแค่ไหนดูได้จากการเทผู้จัดการส่วนตัวของตัวเองนะคะคุณผู้ชม
คือผู้จัดการส่วนตัวคนนี้เขาจมท้ายร่วมหัวจมท้ายกันมาแบบหน้าคว่ำขมำหงาย

แต่ว่าพระเอกคนนี้ยกทีมของตัวเองให้กับคุณแม่ของหวานใจดูแลซะอย่างนั้น
เอ้างานนี้ผู้จัดการคนเก่าจะไปทำอะไรได้คะคุณ
นอกจากจะเสียน้ำตาลนะคะ
แล้วก็เพราะน้องพระเอกเนี่ยลูกรักนะคนนี้
ประคบประงมกันมาตั้งแต่ยังไม่ดังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เดาเล่นดูนะคะว่าเป็นใครเป็นพระเอกฟันจอบ
หุ่นหล่อล่ำทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ